น้องมสี่คนหนึ่งน้อง ผู้ชายนะเขาก็ซ้อมวอลเล่ครับ
ซ้อมเสร็จกำลังจะกลับบ้านเนี่ยปวดท้องขึ้นมา
แวะห้องน้ำในปั๊มหน่อยก็เข้าไปทำธุระสักพักหนึ่ง
เห็นมือยื่นมา จากอีกห้องนึง แล้วมีมือถืออยู่ในมือด้วยนะ เอา แล้ว อา อ่าฮะ

หรือเปิดเพลงให้ฟังเหรอ หรือว่าเปิดแฟลชให้จะได้ทำธุระสะดวกสะดวกไม่ใช่แล้วมั้ง
แอบถ่ายคุณผู้ชม ฮะน้องเปิดประตูไปเผชิญหน้ากับคนถ่ายเลย ค่ะ
พี่ถ่ายคลิปเหรอครับ พี่ลบก่อนได้ไหมครับ พี่ลบคลิปก่อนได้ไหมครับ ไม่ได้ถ่าย พี่ครับ พี่ลบคลิปก่อนครับ พี่ลบก่อนครับ ผมไม่ได้ถ่ายครับ พี่พี่ลบคลิปก่อนครับ ครับ เราก็ลบเหมือนกัน เราก็ลบเหมือนกัน อ้าวดอมสรุปคือยังไงคือถ่ายกันทั้งสองฝั่งเหรอ?

คนที่ยื่นมือมา มาในห้องที่น้องเขา ทำธุระส่วนตัวอยู่แล้วก็ถ่ายอ่า น้อง เข้า
แต่ปรากฏว่าพอเผชิญหน้ากันฝั่งผู้ชายเสื้อเทาเหมือนจะเนียน
เหมือนจะบอกว่าเอาน้องก็ลบดิ อ๋อหมายถึงคลิปนี้ที่น้องถ่ายหรือเปล่า ก็ให้น้องก็ลบคลิปนี้ด้วยเหมือนกัน เออ อ่าแต่ฝั่งน้องเขาก็ต้องปกป้องตัวเองไง พี่ถ่ายไว้นี่พี่ลบดิ ถ่ายไว้เป็นหลักฐาน
ผู้ชายคนนี้ก็ทำท่าเหมือนเนี่ยตอนกลับเข้าไปในห้องเหมือนว่าจะลบแต่น้องเขาเองก็ไม่แน่ใจว่าผู้ชายคนนี้เขาลบจริงหรือเปล่าคุณผู้ชม เป็นปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นครับแล้วน้องเอนามสมมุตินะเพราะน้องเขาอายุสิบห้าปีอยู่ม สี่เล่าให้ฟังว่าเหตุเกิดในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสามสิบกรกฎาคม ผมมาไปซ้อมวอลเลย์บอลเสร็จก็ขี่มอเตอร์ไซค์จะกลับบ้านระหว่างทางไม่
แวะปั๊มก่อนเลย แล้ว ตอนนั้นก็เห็นผู้ชายคนหนึ่ง ขับ เก๋งสีขาว มาจอดตอนแรก ผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรไม่ได้สนใจอะไรสักพักได้ยินเสียงคนเปิดประตูห้องน้ำข้างๆห้องผมเนี่ย แล้วมีเสียงเหมือนเหยียบชักโครกกับพี่น้ำแข็งพี่บุ๊ค ผมก็เลยเงยหน้าขึ้นมองเอาล่ะเห็นมือแล้วก็ในมือเนี่ยมีโทรศัพท์มือถือยื่นซึ่งได้ มีการพูดกับผู้ชายคนนั้น ว่าเกิด อะไรเกิดอะไรขึ้นคะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะครับ อา มาด้วย ตอนนั้นตก อ๋อครับ

คลิปไว้เป็นหลักฐานแล้วก่อนจะออกจากห้องน้ำเนี่ย
ผู้ชายคนนั้นเปิดภาพนิ่งให้ดูนะ
เป็นภาพนิ่งสองรูปที่ถ่ายน้องเขาไว้ให้ดู
แต่น้องเอก็อย่างที่บอกคือไม่แน่ใจว่าลบจริงหรือเปล่า

พ่อแม่ก็เลยพาน้องเอไปแจ้งความที่โรงพักบ้านไผ่
กลัวว่ารูปที่น้องเขาโดนถ่ายไปเนี่ย
จะไปโผล่ในโลกโซเชียลหรือว่าไปลงในเว็บไซต์อนาจารย์
พ่อน้องเออยากให้ตำรวจจับตัวชายคนนั้นมาให้ได้เลย
และอยากให้เอาโทรศัพท์มือถือมาตรวจสอบด้วยว่า
มีการเชื่อมโยงก็คือมีการส่งต่อไปให้คนอื่นหรือเปล่า

เพราะบางทีต่อให้ลบรูปไปแล้วก็อาจจะไม่ปลอดภัย
เพราะว่ารูปเนี่ยมันโดนกู้คืนได้หรือไม่ก็อาจจะส่งต่อให้คนอื่นได้
ตำรวจบอกว่าทราบทะเบียนรถคันก่อเหตุแล้วครับ
อยู่ระหว่างติดตามตัวชายคนในคลิปมาดำเนินคดีครับ